พูดถึงโควิดนะคะ มีคนหนึ่งไม่ได้ติดนะ เฉียดฉิวตลอดเลยนะคะ แล้วปรากฏ ว่าเธอกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณมดดำ ค่ะ เออ
ใช่ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะมดดำก็ให้เยอะเช่นเดียวกันนะคะให้ความรู้เรื่องโควิด
ส่วนคนขับรถนะคะแล้วก็เลขาส่วนตัวเนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ใกล้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ
มดดำบอกเลยนะคะว่าอย่าประมาทกับโควิดนะเธอ
หากติดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเพิ่มภาระกับสังคมมากมาย
โรงพยาบาลเอ่ยอะไรเอ่ยจะรับผิดชอบเราไม่พอ
และสิ่งที่พี่มดดำทำตอนนี้นะคะก็คือการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
งดไปที่เสี่ยงคนเยอะคือปกตินางก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วคุณผู้ชม
ไปแต่ที่จัดรายการเนี่ยแหละค่ะแล้วพออยู่มาจัดรายการใช่ไหม
ที่สำคัญวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะคุณผู้ชม
มดดำก็จะเข้าสู่ระบบรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วล่ะค่ะ
เราไม่รู้ครับว่าโควิดเนี่ยมันจะกลับมาอยู่กับเราได้เมื่อไหร่
ตัวมะดำเองอย่างที่มะดำเองโอ้โหป้องกันทุกอย่าง
แต่ปรากฏคนรอบตัวมะดำติดโควิดหมดเลยรอดมาได้นี่ก็บุญแล้วฮะ

เราอยากจะกลับมาใช้ชีวิตปกติกันหรือยัง
ถ้าเราอยากกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วเราร่วมกันช่วยกันฉีดวัคซีนทั้งประเทศเลยฮะ